เปิดรายการมาวันนี้นะคะ เชื่อแน่ว่าหลายคนยังไม่ทานข้าวเที่ยง ถ้าใครยังไม่ทานข้าวเที่ยงนะคะ รับรองว่าท้องร้องแน่นอนดังโครก ครากเพราะว่าหิวแน่นอนนะคะเอาเป็นว่ารีบไปตักข้าวสวยอ่าถูกต้อง โครก ครากโครกคราก
มาเลยนะคะกับข้าวไม่ต้องเพราะว่าวันนี้เรามีเมนู
ด็ดนะคะมาเสิร์ฟจากแก๊งบุญด้วยกันค่ะสามท่าน
นะคะไม่ว่าจะเป็นแม่ฮายพี่ก้าวแล้วก็น้องมอสลูก
อะไรประจำจังหวัดของคุณบ้างส่งมาบอกเราก็ได้บอกจังหวัดด้วยนะ
แล้วก็บอกของดีของเด็ดบ้านคุณมาด้วยนะ ว่าแล้วจัดไปเลยค่ะ
บันเทิงไทยรัฐการครัว น่ากินเนาะ คุณผู้ชมมันน่ากินมากนานทีปีหนนะคะ
จะได้เจอแก๊งบุญครบทั้งสามคนพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้ค่ะ
งานนี้เรียกว่าอิ่มอกอิ่มใจอย่างเดียวไม่พอมันต้องอิ่มท้องด้วย
แล้วอย่าเรียกว่าเปิดครัวนะคะเพราะว่าแม่ฮายของเราเนี่ย
เขาตั้งเตากันหน้าบ้านแบบนี้เลยค่ะ คือต้อนรับคุณเชอรี่เนี่ยแหละค่ะนะคะ
จัดโต๊ะใหญ่นะคะเพื่อบันเทิงไทยรัฐเสิร์ฟที่นี่ที่เดียว
สามเมนูเด็ดนะคะเมนูประจำตัวของแม่ฮายพี่ก้าวแล้วก็น้องมอสค่ะ
เจ้าของบ้านเขาภูมิใจนำเสนอมากนั่นก็คือแกงนอกหม้อ
ยังไงเขาไปต้มกันนอกหม้อเหรอ คือมันเป็นอาหารแบบของจังหวัด

ก็คือเขาไปทำเครื่องปรุงข้างนอก
คั่วพริกคั่วอะไรในกระทะก่อนเลยคุณผู้ชมนะคะ

แล้วที่เด็ดก็ต้องส่งพริกแกงมาจากนครสวรรค์บ้านเกิดแม่ฮายเลยค่ะ

กว่าจะเสร็จเนี่ยโอ้ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะคะ ไปชมกรรมวิธีกันเลยค่ะ อาค่ะค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นเมนูสุขภาพของพี่ฮาย

ถูกแล้ว มุกเก่า

รับงานขวัญนาคทั่วไปแล้วก็ ยี่สิบหก

อ๋อยี่สิบเจ็ด รีบรีบ ไป สิบหก อะไรล่ะ เออ มิถุนา

ทะเขาจะคั่วทุกอย่างใส่กระทะแล้วเทใส่หม้อ
แต่วันนี้แม่จะแกงในหม้อแม่จะปฏิวัติ

มันเป็นเคล็ดลับสูตรเด็ดของเราหรือว่ายังไงแม่?

อุตส่าห์ตั้งใจฟัง คำว่าแกง

ถ้าคั่วพริกเมื่อกี้ใช่ไหมเขาก็จะมาเทใส่หม้อ เสร็จแล้ว อืม

มันเป็นอาหารของนครสวรรค์ตัวเอง โอ้ย
ดิฉันน้ำลายไหลเลยนะคุณผู้ชม
แม่ฮายบอกเลยนะคะเมนูนี้คือเมนูเด็ด
ของดีของดังจากจังหวัดนครสวรรค์นะคะ

ใส่เนื้อไก่เข้าไปเทน้ำกะทิลงไป

พอไก่สุกนะคะปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก
ตรงนี้มันทีเด็ดมันตัดฉึบฉับเลยนะ

แล้วก็มีน้ำกระเทียมดองใส่หัวปีเข้าไป
ผักชีใบเลื่อยตามลงไปคุณผู้ชม
กินไม่กินกินไม่ได้ทิ้งไปภาพ
ไม่ใช่ ไม่ใช่กินก่อนกินได้กินได้
แล้วก็ทีมงานของเราไปนะคะตักแกงแบบว่าใส่ถุงเต็มบ้านกลับมา

ว่าจริงอยากจะเอามาฝากแต่ว่าไม่ทันแล้วล่ะอยู่ในท้องฉันหมดแล้วนางว่า
แล้วที่เด็ดนะหัวปลีเวลาเราเคี้ยวหัวปลีใช่ไหม
มันตัดชึบกับกะทิอ่า
แล้วยิ่งได้แบบว่าน้ำมะขามเปียกนะ
แต่ว่านี่คือแม่ฮายเขานำเสนอเลยจากนครสวรรค์

มีจ้ะคุณผู้ชมค่ะเมนูที่สองเป็นเมนูของน้องบอสนี่น้องบอส
ของคนยวนที่มาอยู่อำเภอสองพี่น้อง โอ้โห แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ กระปุกที่อยู่ในมือ
ของแม่ฮายเดี๋ยวดูนะนี่กระปุกนี้ที่แม่ฮายดมอยู่เนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมว่ากว่าจะได้มาเนี่ยทำอยู่
คือปลาหม่ำปลาหม่ำคืออะไรรู้ไหมคือปลาช่อน ปลาช่อนเนี่ยเอามาหมักกับเกลือ เห็นไหม
ใส่หายทิ้งเอาไว้สามเดือนยังไม่พอนะสามเดือนเสร็จปุ๊บเอาออกมาเอาออกมาแล้วก็เอามาหั่นหั่นหั่นหั่นหั่นแล้วก็หมักกับข้าวคั่วอีกสามเดือนเป็นกี่เดือนหกเดือนครึ่งปีแล้วนะ
แหละเพราะแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเมนูนี้เนี่ยนะหล่นปลาหม่ำเนี่ยอร่อยมาก
เขาก็คือใส่หมูสับลงไปเคี่ยวกับน้ำกะทินะคะ
แล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลาร้านิดนึงเอาให้มันคลุกคลิกคลุกคลิก
ตามด้วยน้ำมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บนิดนึงก็จะออกรสชาติเปรี้ยวหวาน
ตบท้ายด้วยพริกชี้ฟ้าตะไคร้กระชายใบมะกรูดโอ้โหรับรองนัว
แล้วเอามากินกับผักสดนะกรุ๊บ
โอ้โห มันอร่อยมันได้ใจคุณผู้ชมค่ะอร่อยลืม
แล้วดูเขาทำนะคือหล่นเนี่ยจะอร่อยไม่อร่อยเนี่ยนะให้ดูที่ความเข้มข้นค่ะ
นอกจากจะดูสีแล้วต้องดูที่ความเข้มข้นว่าเนื้อเนี่ย
มันนัวขนาดไหนมันข้นมันคลักขนาดไหน

เดี๋ยวเรามาไล่ตอบนะคะในติ๊กต๊อกตอนนี้หลายคน

แต่เหลืออีกหนึ่งเมนูเนาะ เหลืออีกหนึ่งเมนูคุณผู้ชมค่ะ
เมนูสุดท้ายขอส่งเข้าประกวดโดยพี่ก้าวหรือว่าพี่เกดอำพรแหวนเพชร
คนนี้บอกเลยว่าลูกหลานคนสุพรรณบุรีจ้าแต่ใจรักอาหาร
สานของโปรดของแม่ก็คือแกงเปลือ
บอกเลยจ้ะดีต่อใจดีต่อสุขภาพสุดพืชผักสวนครัวค้างรั้ว
อยากเด็ดกระถิ่นเอาใส่ลงไปมีเห็ดเอาใส่ลงไป
อย่าไม่เว้นลูกใครทั้งนั้นใส่ลงไป
ใครเป็นคนคออีสานทราบกันดีคุณผู้ชมดู
มันก็คือแกงเผ็ดเนาะแล้วก็ใส่ผักเข้าไปเยอะ
บวบฟักทองเห็ดหูหนูเห็ดฟางเห็ดแชมปิยองเห็ดชิเมจิแล้วก็หน่อไม้สด

แล้ววิตามินเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยมีคุณประโยชน์
ยอดมีแต่แบบว่าประโยชน์ทั้งนั้นเลยมีจากผักนะคะ
เมนูนี้พี่ก้าวเขานำเสนอแต่คนลงมือทำก็ให้เกียรติแม่ฮายเจ้าของบ้านโชว์ฝีมือก็แล้วกัน
ว่าแล้วค่ะต้มใบย่านางใส่ผักสุกยากลงไปก่อนอันไหนสุกง่ายใส่ลงไปทีหลัง
เพิ่มความนัวด้วยข้าวเบื่อข้าวเบื่อคือข้าวเหนียวเนี่ยตำให้มันละเอียดคุณผู้ชม
ข้าวเบื่อนี่ไงนี่ไงในข้าวเบื่ออยู่ในถ้วยเนี่ยเออมันจะให้ความหนึบ มันจะเข้มข้นเหนียวเหนียวขึ้นมาหน่อยเวลาซดน้ำมันลึบเนาะ
แล้วที่เด็ดมันอยู่ที่น้ำปลาร้าค่ะไม่ใช่น้ำปลาร้าธรรมดานะแต่เป็นน้ำปลาร้าจากคนดัง
ใช้ยี่ห้ออะไรอะแม่อยากรู้แล้วเนี่ย เอ้ยไปดูค่ะ
ที่สำคัญคือเราต้องใส่น้ำปลาร้าวันนี้นะคะโอ้โหพี่ไม้ไม่ได้หนูโฆษณาหรอกนะ
แต่หนูว่าใส่น้ำนี่ของพี่ไม้นะของพี่สุก็มีนะแต่ไม่ได้ใส่นะของพี่หม่ำก็มีมีของทุกคนเลยค่ะ
แต่หมดแต่หมด พูดทำไมวะพี่ไม้ ส่งมาให้น้องด่วน
แหมบอกเลยอันนี้จากผู้บริโภคตัวจริงนะคะใช้จนเกือบหมดแล้ว
ผู้สื่อข่าวของเราส่งคลิปนี้ไปให้พี่ไมค์แล้วนะคะไม่รู้ตอนนี้แม่ฮายเนี่ยได้น้ำปลาร้าขวดใหม่แล้วหรือยัง
น่าจะได้มาเป็นรัง น่าจะได้มาเป็นรังแล้ว แซ่บแน่นอนนะคะ
คุณผู้ชมบอกเลยว่านี่เรามาสามเมนูเลยแกงมันนอกหม้อจาก แกงนอกหม้อหนึ่ง
แกงหลนปลาหม่ำจากน้องมอส หลนปลาหม่ำสอง
แล้วก็แกงเปลือค่ะจากพี่ก้าวโอ้โหบอกเลยสามเมนูเด็ดนะจากแก๊งบุญ
เอามาเสิร์ฟแบบร้อนๆมื้อบ่ายแบบนี้คุณผู้ชม น้ำลายมันสีซอมันสีเฮียนะจ๊ะ ค่ะ
แต่ละเมนูคือเข้มข้นโดนใจแน่นอนนะคะ
ว่าก็ว่าเขาบอกว่าเชอรี่ขอข้าวเพิ่มมาไปสามรอบ
เพราะว่าอร่อยจริง อร่อยมาก ส่วนพี่อ้อมผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
ก็ตักแกงใส่ถุงกลับบ้านนะคะ
งนอกหม้อนี่ ไม่ถึงเราค่ะ ไม่ถึงเราเลยนะคะ